ช่วงนี้ต้องเตือนกันหน่อยเรื่องของฟ้าฝนนะครับ
ตอนนี้เตือนกันอีกสี่สิบเอ็ดจังหวัดอาจจะเจอฝนหนักเลยนะครับ
ส่วนภูเก็ตเมื่อวานเจอนะคุณนะ
ทั้งเมืองเก่าท่วมสูงทั้งป่าตองท่วมสูง
คุณต้องบอกแบบนี้เลยครึ่งตัว
ครึ่งตัวยังไงให้คุณผู้ชมไปดูนะฮะ

มอเตอร์ไซด์เริ่ม
นี่คุณเกือบครึ่งตัวไหมล่ะน้ำมันลึกมากนะ

เป็นเหตุการณ์ที่ชาวภูเก็ตเขาถ่ายเอาไว้เมื่อคืนนี้
สักสี่ทุ่มเนี่ยนะครับฝนตกหนักเลย
น้ำท่วมตรงนี้ถนนสายเศรษฐกิจในตัวเมืองภูเก็ต
โดยเฉพาะย่านเมืองเก่าโอ้คราวก่อนย่านเมืองเก่าก็อ่วมไปแล้วนะ
คราวหน้าฝนนะคราวนี้หน้าหนาวเอาอวมอีก
เพราะว่าภาคใต้ยังมีมรสุมปกคลุมอยู่นะครับ
ตรงนี้ฮะทำให้น้ำมันระบายไม่ทัน
น้ำท่วมเมืองเก่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่จุดหนึ่งแล้วนะคุณนะเขาก็พยายามเร่งระบายน้ำออกนะครับ
และอย่างที่บอกไปโอ้โหตำรวจก็โดนท่วมไปครึ่งตัวคนเนี่ย

ครึ่งตัวนี้ก็ประมาณหกสิบเซนไหม

ส่วนในเขตเมืองป่าตองคุณ
น้ำท่วมถนนหลายสายเช่นเดียวกันนะครับ
จุดรถสัญจรผ่านไปมาได้
แต่ว่าบางเส้นน้ำท่วมสูงเป็นเมตรถึงเมตรห้าสิบนะครับ
โดยเฉพาะที่หน้าทีโอทีถนนเจ้าฟ้าตะวันตก

ชาวบ้านแปลกใจฮะฝนตกนานหลายชั่วโมง

จุดต้องปิดเส้นทางห้ามรถทุกชนิดผ่าน

บอกว่าน้ำท่วมแล้วท่วมอีกนะฮะ
จะแก้กันยังไงเพราะระยะหลังเนี่ยมันท่วมแบบน้ำไม่ลดสักทีนะฮะถ้าเป็นแบบนี้ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวและก็ย่านธุรกิจของภูเก็ตแน่ๆก็เลยอยากให้หน่วยงานท้องถิ่นหรือว่าหน่วยงานรัฐเนี่ยเข้า
โดยเฉพาะการระบายน้ำลงสู่คลอง
แล้วก็มีคลองบางใหญ่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะฮะ

ทำให้น้ำไหลเข้าท่วมถนนและบ้านเรือนของประชาชน
อันนี้น้ำท่วมภูเก็ตนะฮะ
คุณผู้ชมฮะส่วนจังหวัดอื่นโดยเฉพาะภาคอีสาน
ช่วงนี้เขาเอาข้าวมาตากกันไว้ใช่ไหม

ปรากฏว่าฝนมันตกหนักต่อเนื่องนะครับ
ทำให้ข้าวเปลือกของเกษตรกรที่เกี่ยวเสร็จ
แล้วนำมาตากไว้ตามที่นาตามถนนเนี่ยนะฮะ

ตำบลบ้านชวนอำเภอบำเน็ตนบรงค์นะฮะ
น้ำท่วมเกษตรกรก็น้ำตาท่วมเหมือนกัน บอกว่านี่ตากแล้วจะไปส่งโรงสีอยู่แล้วนะปรากฏ ว่ามันก็ต้องขาดทุนนะความชื้นเนี่ยสูงนะครับดังนั้นหลายพื้นที่ประสบปัญหาอยู่แบบนี้คุณดูสิ ถ้าคุณเป็นชาวนาเห็นข้าว อืม ค่ะ
ตากอยู่เป็นแบบนี้คุณจะน้ำตาร่วงแค่ไหนนะครับ

เออนะฮะคุณผู้ชมฮะดังนั้นอัปเดตสถานการณ์ฟ้าฝนกันหน่อย
อย่างที่บอกไปนะฮะประเทศไทยเนี่ย
ก็ตอนนี้ภาคใต้นะคุณนะ
เจอร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนล่างนะครับ

ก็ยังมีลมหนาวปกคลุมอยู่
แล้วก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมภาคใต้ตอนล่างนะฮะ
มีทั้งลมตะวันออกก็ปกคลุมกันอยู่

เอาเป็นว่าอีลุงตุงนังในพื้นที่ภาคใต้นะฮะ
ขอให้ประชาชนต้องระมัดระวังฝนตกหนักและฝนตกสะสม
ซึ่งอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพันธ์แล้วก็น้ำป่าไหลหลากนะครับ
ในทุกภาคเลยนะอย่างนี้ต้องเตือนกันแบบนี้
ภาคเหนือฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่
อย่างแม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปาง
ตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับภาคอีสานเนี่ยร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนใหญ่ตกที่ขอนแก่นมหาสารคามชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีภาคตะวันออกร้อยละสามสิบ
พื้นที่นะฮะฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย
ย้ำเตือนฝนตกร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่เป็นลักษณะฝนตกหนักนะครับ

ชุมพรสุราชนครศรีพัทธลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส

ส่วนภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่เหมือนกัน
ตกทุกจังหวัดของฝั่งอันดามันเลยนะ
ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูนนะครับ
ภาคกลางฝนตกร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะฮะ
นครสวรรค์อุทัยอายุทยาสุพรรณราชบุรี
กาญจนบุรีนครปฐมสมุทรสงครามแล้วก็สมุทรสาคร
กรุงเทพมหานครปริมณฑลไม่รอดเหมือนกัน
ของพื้นที่ฝนฟ้าขนองนะครับ